พี่นุ้ยสุจิราค่ะหลายคนเป็นห่วงดาวติ๊กต๊อกว่าเอ๊ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสามีของพี่หนุ้ยคุณปอนเขาไปงานงานหนึ่ง
ซึ่งเพราะเอิญว่าในงานนี้นะคะมีคนติดโควิด หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่า
ยังไงดีแต่ว่าผลตรวจของคุณปอนสามีพี่นุ้ยเนี่ยเป็นลบนะ
ก็คือไม่ติดโควิดนะฮะแล้วก็มีการกักตัวแล้วสิบสี่วันจนครบเลย
ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะฮะส่วนคุณนุ้ยเองเนี่ยทำงานอย่างระมัดระวังค่ะ
เห็นว่าโชคดีหน่อยละครผู้ใหญ่สรรกำนันศรีเขาปิดกล้องไปแล้ว
แล้วก็เตรียมลงจอออนแอร์กันไปแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของโควงโควิดต่าง
ตอนนี้ก็ระมัดระวังดีอยู่พี่นุ้ยเองก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทั้งนักคอมนะ
แล้วก็อาต้อยเศรษฐาด้วยรวมไปถึงคนไทยทุกคนที่กำลังเผชิญกับวิกฤต
โควิดนี้เนาะให้หายป่วยกลับมาแข็งแรงไวกันด้วยค่ะ
เสร็จจากการเป็นพระสุริยงเทวีนะคะแล้วก็เปิดประตูโดเรมอนนะคะ
สู่ผู้ใหญ่สันกำนันศรีค่ะผ่านการกักตัว สิบสี่ วันไปเรียบร้อยแล้ว
น่าจะผ่านมาประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ไม่พบเชื้อแต่อย่างใด
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้คนเป็นโควิดจำนวนเพิ่มขึ้น
วันนี้ สองพัน กว่าคนเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเอง
นุ้ยเองก็ไม่ว่าจะบุญใดที่ทำมานะคะขอรวบรวมนะคะ
ส่งให้ทั้งอาต้อยทั้งนครแล้วก็คนไทยทุกคนที่ต้องเผชิญโควิด สิบเก้า นะคะ
ให้หายโดยเร็ววันด้วยค่ะ
บอกว่าจริงนะทุกคนเลยไม่ใช่แค่ดาราที่ป่วยนะ
ทุกคนที่ป่วยตอนนี้นะคะเราสามคนเนี่ยบุญใดที่มีก็เช่นเดียวกัน
ขอให้ทุกคนหายจริงนะนี่จากใจเลย
อยากให้แบบสังคมไทยกลับมาแบบยิ้มแย้มเหมือนเดิม
ไม่มีใครอยากป่วยนะคุณผู้ชมนะมีแต่คนอยากสุขภาพร่างกาย
แล้วก็จิตใจแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกคนนะคะ

กำลังใจดีจากบันเทิงไทยรัฐส่งให้ตลอดเลยนะคุณผู้ชม